ได้รับความเห็นชอบจากคณะแพทย์ผู้ดูแลอยู่แล้ว
จริงๆผมเป็นแค่แพทย์ที่ดูแลเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็จะมีแพทย์ที่ปรึกษาอีกไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด ท่านนะครับ

แล้วก็คุณหมอเองท่านก็ยืนยันนะฮะว่าถึงไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ย

ถ้าไปโรงพยาบาลก็ให้ยาละลายลิ่มเลือดนะฮะแล้วก็นอนยก
คือคือคือ คือใน
ในวันนี้เนี่ยนะครับเชิญผู้ที่เป็นกลางจากแพทยสภาเนี่ยไป
เพราะว่า สังคมเนี่ยมีคำถามมากมายท่านป่วยหรือไม่ป่วย
ก็มีการถ่ายทอดวงจรปิดก็เอใช่หรือไม่ใช่มีคำถามเกิดขึ้นอย่างมากมาย
แล้วก็แม้กระทั่งแพทย์ผู้รักษานะฮะออกใบรับรองแพทย์จริงเนี่ยครับ
ก็ยังมีการมีกระแสว่าออกไม่จริงออกเป็นเท็จบ้างก็ตามนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเอาความจริงให้มาปรากฏใช่ไหมครับ
ถ้าความจริงให้มาปรากฏนั่นก็คือคนที่เป็นกลางแล้วก็เป็นธรรมในสังคม
ในปัจจุบันก็คือแพทยสภาที่เราพอจะมองเห็นตรงนี้นะครับ
ก็ก็อยากจะเชิญแพทยสภาเนี่ยไปตรวจสอบเลยว่าท่านป่วยจริงไหมป่วยอย่างไรนะครับ
ก็จะได้เป็นการยืนยันนะครับให้กับคนป่วยด้วย แล้วก็แพทย์ผู้ออกใบรับรองด้วย
แล้วก็สังคมก็จะได้มีความกระจ่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น
แต่ทีนี้การไปตรวจของแพทยสภาเพราะว่าอันนี้ค่ะคือที่สังคมสงสัยว่าแล้วจะตรวจยังไงในเมื่อถ้ามีไปแต่คุณหมออุปกรณ์ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มัน ก็ก็ก็เป็นเรื่องของเทคนิคฮะในในของแพทย์ที่
ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งว่า แสดงว่าหมอสามารถตรวจดูได้โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์อย่างนี้นะคะ อ่าเดี๋ยว
รอขั้นตอนนั้นฮะถ้าถ้ายังง่ายๆก็
เอ็กซเรย์ไม่มีครับ แล้วก็ จริงๆแล้วโรคพวกนี้นะ อ๋อแล้วเอ็ม อาร์ ไอ
พอผู้เชี่ยวชาญดูก็จะรู้แล้วว่าหนึ่งขาบวมขนาดนี้ สีเปลี่ยนขนาด

แล้วครับว่าเป็นโรคแบบนี้ แล้วก็ต้องรักษาอย่างไร อันนี้คือมาตรฐาน
ครั้งนี้เนี่ยเป็นการถือว่า เชิญคนที่เป็นกลางเนี่ยมานะฮะเปิดเผยความจริงนะครับขจัดข้อความขัดแย้งทั้งหลาย
ที่อยู่ในใจทุกๆท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องให้โอกาสกับคนไข้นะฮะว่าคนไข้ไม่สบาย
หน่วยงานที่พอจะเป็นกลางและเราก็เชื่อมั่นในความ เป็นกลางของท่านเนี่ยก็เชิญให้ให้มาตรวจ
แล้วก็ไขความจริงให้ปรากฏขึ้นกับสัง
ลอดเวลา นะครับแล้วก็อาการก็มีบางช่วงก็ดี

แล้วนะครับถ้าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะ ไม่ก้าวล่วง นะครับ
กรณีที่ไม่ใช่คนไข้ของเราเอง นะหมอก็ไม่ได้มาปรึกษาเรา นะฮะ
แต่ว่าไปดูภาพดูอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็มาวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์อย่างนี้เนี่ย
โดยตามหลักแล้วเราเราจะไม่ก้าวล่วงตรงนี้ครับก็เรียนให้ทราบ

อาจารย์คะท่านได้ให้เหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงปฏิเสธการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ก็จ
จริงแล้วนะครับท่านเคยได้ รับการรักษา ที่โรงพยาบาลเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะฮะ
แล้วก็กลับไปเนี่ยมีอาการไอเป็นเลือดนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่ประทับใจตรงนี้แหละ

ที่บางทีเราเจออะไรที่ไม่ประทับใจ

แต่ทีมแพทย์อย่างทีมกรต่างยาไว้จากพันธุ์ที่อยู่ที่วัดตอนนี้เพียงพอแล้วใช่ไหมครับ
รักษาครับ แต่ทีมแพทย์อย่างอย่างทีมกรต่างๆ ยาเวชภัณฑ์ที่อยู่ที่วัดตอนนี้เพียงพอแล้วใช่ไหมคะ ที่จะรักษาอาการท่านที่เป็นอยู่ตอนนี้
ก็ใช้คำว่า ดีที่สุดเท่าที่เราจัดหาได้นะครับ
ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถของเราจัดหาได้ครับ เรารับมือกับโรคที่คนไข้เป็นได้ไหมคะที่บอกว่าดีที่สุด
ใช้คำว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
แต่ว่าท่านก็ปฏิเสธ นะครับ
ก็ถือว่าสู้ได้ในระดับหนึ่ง
มาถึงณปัจจุบันก็ขาขาของท่านเนี่ย
แม้ว่าจะไม่ สมไม่ไม่ไม่ดีนักแต่ก็ถึงไม่ไม่แย่ เกินไปที่จะต้องไปตัดขานะครับ
ไปพอสมควรครับ
ระยะที่เลยของการผ่าตัดไปแล้ว
ก็จะมีจริงๆโรคเนี่ยจะมีตัวโรคระยะของโรควิธีการรักษา
พอระยะเปลี่ยนวิธีการรักษาก็จะเปลี่ยนนะครับ
ระยะนี้ถือว่าเป็นระยะที่ไปปลายแล้วนะฮะ
การที่จะกลับคืนมาให้ให้รักษาได้ตามปก
ติ ครับ แบบนี้สภาพแวดล้อมภายในห้องพักจะไม่เป็นอันตรายต่อคน ก็
ถ้ามีการเคลื่อนไหวนะครับห้อยเท้าก็ตามนะครับ
ต่อไปเลือดแดงเนี่ยก็จะไปไม่ได้นะ

แล้วก็ทำให้เกิดเนื้อตายขาตายได้นะครับ
ลุกนั่งได้ไหม ลุกนั่งได้ครับแต่ว่าสั้นๆมากเลยครับ
ก็อยู่ที่ความพร้อมของแพทยสภานะครับที่จะจัดหาแพทย์เนี่ย
เข้าไปได้เมื่อไหร่เราก็ยินดีให้ให้ตรวจสอบ
แต่ทีนี้แพทยสภาเขาคงกังวลเหมือนกันเพราะว่า
ไม่มีอุปกรณ์ให้เขารวมถึงให้เดินเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้คือเราว่าเรา
เราจะหาอุปกรณ์หรือว่าทุกๆอย่างอำนวยความสะดวกให้กับแพทย์ที่เข้าไปด้วยป่ะคะหรือว่า ฮะ

จริงแล้วเครื่องอัลตราซาวด์หาได้นะครับ
แล้วก็การการตรวจโดย วัด เส้นรอบวงขาก็ดี
สีของนั่นก็ดีเนี่ยโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยรู้ว่า
นี่เป็นโรคอะไรครับ แต่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปยุ่งเพราะดูเหมือนเป็นเรื่องการเมืองนี้ให้ความปลอดภัยไหมคะว่าเข้าไปแล้วไม่มีปัญหาแน่นอน อ๋อยินดี